คุณผู้ชมคะดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นกล้องหน้ารถจับภาพได้

เพิ่งขับออกมาจากห้าง
แล้วมีรถกระบะที่มันวิ่งมาทางตรง

เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยหนึ่งศพ
โอ้โหมาแบบไม่เบรกก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะคุณนะ
มันมืดด้วยค่ะแต่ว่าเนี่ยจากกล้องหน้ารถเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะ
เป็นรถของนายจักรีเสียนเขียวอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ
คือเขาขับรถออกมาจากห้างอยู่ตรงริมถนนมะลิวันที่อำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่น
นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะคุณผู้ชมคือจะเห็นชัดเหมือนกัน
แล้วหลังจากนั้นเขาเบี่ยงมาอยู่เลนขวาเขาไม่ได้ระวังรถที่มาทางตรงไงคะ
คือเขาออกมาแบบช้าเลยนะ
แต่คันที่กำลังขับมาขับมาเร็วเหมือนกัน

ก็มีนายกล้ามานาดีอายุห้าสิบปีเป็นคนขับ
มีนายธนงมานาดีอายุยี่สิบแปดปี
นางสาวพิมพลัยบุญพิคำอายุ ยี่สิบห้า ปี
นางสาวสิรินภามณีจันทร์อายุ ยี่สิบ ปี
และอีกคนนึงคือนางออนอนงภูมิโชธอายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะ
มีนายจักรีที่เป็นเจ้าหน้าที่อบตดงกลาง
ถูกชนกระแทกอย่างแรง

แล้วท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่อบตเสียชีวิตนะคะ

ก็คาดว่ารถคันที่ขับมาทางตรงมาด้วยความเร็ว

ว่าจะมีรถคันอื่นขับออกมาจากด้านข้าง
ก็เลยทำให้พุ่งชนท้ายอย่างแรง
เลยทำให้มีคนเจ็บคนเสียชีวิต

ภาพจากกล้องหน้ารถไปเป็นหลักฐาน
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ